เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปมองในมุมของคนที่เขานะฮะอยู่กับกฎหมายบ้างไหม
อาจารย์ประเมฆอาจารย์ประเมฆอินทรชุมนุมนะครับ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดนะฮะ
ท่านบอกว่าไอ้ประมาทประมาทได้แต่มันยังมีคดีอะไรข้อหาอะไรที่ใส่เข้าไปได้อีกนะ
ทีมข่าววิดีโอคอลคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมครับ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ประเมศระบุบอกว่าคดีความของคุณแตงโมเนี่ยในมุมมองของอาจารย์ให้น้ำหนักว่า
มันเกิดจากความประมาทตามที่ตำรวจแถลงข่าวนั่นแหละ
ไม่ใช่การฆาตกรรมเพราะ เพราะยังมองไม่เห็นข้อเท็จจริงหรือมูลเหตุจูงใจใด
อาจารย์ปรเมฆยังระบุอีกว่าขณะที่ตำรวจเนี่ยพูดถึงแต่ข้อหาประมาท
แต่ตัวท่านแล้วท่านเห็นถึงอะไรเห็นว่ายังมีประเด็นการไม่ให้ความช่วยเหลือ
ไม่ให้ความช่วยเหลือคุณแตงโมเพราะมองว่าตรงนี้น่าจะมีความผิดนะ
คือไม่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันมินนิ่งมันแปลได้ว่าตั้งใจนะคะใช่ไหมคะ
จงใจไม่ให้ความช่วยเหลือแบบนี้ ในทาง กฎหมาย ก็นี่ไงก็เหมือนคุณไปทำไปขับรถไปไปชนเขาอะ
แล้วเหมือนหนีอะ อ่า นี่อันนี้โทษหนักนะอันนี้โทษหนักนะนะฮะแม้ว่าในกรณีของเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีการขับวนไปภายหลังก็ตามชนแล้วหนี อะ ค่ะอา ชน แล้ว หนี ครับ
แต่อาจารย์บอกว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับความพยายามในการช่วยเหลือครับลองฟังอาจารย์ฮะ ค่ะ
เรื่องของประมาทเนี่ยอาจจะไม่ทั้งหมดนะ
แต่เรื่องของการไม่ให้การช่วยเหลือเนี่ยมันอาจจะโดน คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อรู้เขานั่นแล้วไม่ให้การช่วยเหลือตามสมควร ซึ่งมันน่าจะช่วยได้
ไม่ว่าจะเป็นการโยนชูชีพหรืออะไรมันยังเป็นประเด็นนั้นอีกประเด็น
เรื่องนี้ไม่มีการพูดถึงว่าสังคมคิด
จารย์ปรเมฆยังโพสต์ข้อความดุเดือดฝากไปถึงนักสืบคดีแตงโมบอกว่า วันนี้
โคนันมีเยอะแต่มั่วและมโนกันจนสับสนเก่งกันจริงนะจ๊ะ ในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่